กระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการเริ่มรณรงค์มากขึ้น
เรื่องของป้องกันนักสูบหน้าใหม่ไม่อยากให้คนจะเข้าไปสูบบุหรี่ครับ
หลังจากที่เรามีการประกาศบังคับใช้เรื่องของพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่

ถ้าใครไปฝ่าฝืนไปสูบในพื้นที่ห้ามสูบมีโทษปรับ ห้าพัน บาท

ถูกต้องนะฮะมาดูรายละเอียดของพรบฉบับนี้กันเลยนะครับ
ทางด้านของนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับ
ก็ออกมากล่าวถึงเรื่องของสถานการณ์การบริโภคยาสูบ
บอกว่าเป็นปัญหาสำคัญของประเทศนะครับ
ส่งผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพของประชาชน
ทำให้เจ็บป่วยทำให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร

เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่สูงถึงปีละ
กระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้ออกพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ขึ้นมาครับ
เพื่อเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะช่วยกันป้องกันเยาวชน
ไม่ให้เข้าไปสู่วงจรนี้
ของการไปเป็นนักสูบหน้าใหม่ไปติดบุหรี่
อันเป็นเนื่องมาจากกลยุทธ์การตลาดบุหรี่ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ
แล้วก็เป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของเยาวชนและสุขภาพของคนที่ไม่สูบบุหรี่
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าคนที่อยู่ข้างคนที่สูบเนี่ย
ได้รับควันได้รับสารพิษเข้าไปมากกว่าคนสูบด้วยซ้ำไป
ใช่ครับทั้งนี้ประเทศไทยก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการบริโภคบุรี
หรือว่ายาสูบเดิมอยู่สองฉบับ
คือพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
และพรบคุ้มครองสุขภาพของผู้ที่ไม่สูบบุหรี่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ
ซึ่งบังคับใช้มานานกว่า ยี่สิบห้า ปี
สำหรับพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก

ผู้ประกอบการยาสูบทำกิจกรรมสร้างภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ยาสูบ
เช่นห้ามโฆษณาต่างนะครับก็มีโทษฝ่าฝืน
หรือว่าไปเพิ่มโทษผู้ที่ฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในเขตพื้นที่ปลอดบุหรี่หรือพื้นที่ห้ามสูบจะเป็นปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท และต้องมี
การแจ้งเตือนห้ามสูบบุหรี่ในเขตปลอดบุหรี่ด้วยหากฝ่า
ฝืนไม่ดำเนินการเจ้าของสถานที่ก็จะมีโทษปรับเช่นเดียวกันไม่เกิน สามพัน บาทครับ สำหรับพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ช่วยป้องกันเยาวชน
ไม่ให้เข้าสู่วงจรกลยุทธ์ของการตลาดบุรีที่หลากหลายมากขึ้น
แล้วก็เป็นการคุ้มครองสิทธิของเยาวชนและสุขภาพของที่ผู้ที่ไม่สูบบุหรี่
เนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นข้ามร่วมรัฐภาคีตามกรอบอนุสัญญาว่า
การควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลก
จึงจำเป็นจะต้องปรับปรุงกฎหมายให้สอดคล้องกับสถานการณ์เท่าทันกลยุทธ์ของการตลาดบริษัทยาสูบหรือว่าบุหรี่นะครับ
แล้วก็แนวทางปฏิบัติตามกรอบของอนุสัญญาดังกล่าวด้วยนะครับ